ไม่ต้องให้เขาดูหรอกเพราะเขาจะดูอีกแบบหนึ่ง

แต่คนที่ผ่านวัยมาจนอายุสี่

ปัจจัยประกอบด้วยสติ

เพราะฉะนั้นเองเนี่ย อันอยู่ในอยู่เป็นเม็ดผลแห่งความรัก

เพราะในดวงเนี่ยมันเป็นดวงชะตาที่โหนจะต้องเรียกว่าดวงแตก
เพราะราหูกับดาวมุตยูเล็งชะตา

เพราะมีราหูกับมุทยูเรียกว่าดวงพ่อม่าย
คือหมอดูจะทายเลยว่าแต่งแล้วก็เลิกหรือแต่งแล้วก็ต้องตายจาก
แต่อย่างไรก็ตามทีเราไม่ต้องไปรู้มัน
รู้จากอาจารย์พอว่านี่คือศาสตร์คือความรู้แต่ไม่ใช่เกิดขึ้นกับทุกคน
เข้าใจยังมันจะเกิดขึ้นกับคนหลง
มันจะเกิดขึ้นง่ายเลยถ้าอันใช้ชีวิตในความรักแบบความหลง
สิ่งนี้เกิดเลยครบแล้วเลิกครบแล้วเลิกจบมีปัญหา

นี่อันเขาอายุมาคิดเรื่องนี้ตอนนี้อายุสี่สิบปี จะย่างสี่สิบเอ็ดแล้ว
แล้ววัยใหญ่มันตกวัยพระศุกร์เริ่มจะสู่เป็นวัยพฤหัสดี
ความเร็วมันจะลดเป็นความมีสติมากขึ้นอีกหลายร้อยเท่า
หลังจากอายุสี่สิบเอ็ดปีแปดเดือนเป็นต้นไป

คือคือหมายถึงว่าอายุมากแล้ว

จริง ๆ รู้จักกันจากงานคือเพื่อนเขาเป็นเพื่อนอั๋นเป็นเพื่อนพี่อั๋น
แล้วก็เขาหาพิธีกร หาคนไปร้องเพลงอะไรต่าง
เขาก็ก็เออเพื่อนฉันไหมล่ะอะไรอย่าง เงี้ย ก็ไป เรียกใช้ กันอืม
ซึ่งเราไปทำงานอย่างเดียวเลยไม่สนใจเลย

ร้องเสร็จเอาเงินมาจะกลับ
ฉันจะรีบกลับบ้านไปนอนเพราะพรุ่งนี้ใช้งานเยอะมาก

แต่เรารู้ว่าเขาเป็นใครแค่นั้นเอง
อะแล้วก็แบบอ้าวนี่งานนี้เราไปร้องเพลงดีกว่าไหน

นะอ๋อคุณจ๋านี่ไงที่เขาจ้างเราไป
แล้วก็นั่งมองแล้วก็เออวันนั้นไม่ได้มองหน้าเลย

ทำไมเราไม่เคยตั้งใจมองเลยวะ
คุยก็คุยแต่เรื่องงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก้มหน้าทำงานเหมือนไถนาจริงๆอะ

มันเป็น ช่วงไม่คิด แล้วกลับไปคุยกันตอนไหน?
ถามก่อนหลังจากนั้นสืบก่อนว่าเขามีแฟนหรือเปล่า
หลังจากถามทุกอย่างเสร็จปุ๊บ ถามตัวเองเลย ถามเจ้าตัวเลย
คุยครับเป็นไงบ้างงานเมื่อกี้ดูในทีวีนะ
บี ปุ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บส่งไปปุ๊บคุยคุยคุยคุยกันแป๊บหนึ่ง
ถามเปี้ยงไปเลยนะว่ามีแฟนยัง
พูดตรงนะ การ ถามประโยค นี้ เคยถูกถาม

คำตอบของเขาจะเป็นตัวบอกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง
แต่เราไม่ได้คิดว่าเขาตอบเพื่อให้เราจีบนะ
แต่เขาก็ตอบตอบดีตอบไว้เชิงเขาบอกว่า ยังไม่มีแต่มีคนที่คุยคุยกันอยู่ อืม
มันก็เป็นการบอกให้รู้ว่า เราควรจะทำอะไรต่อไป
มันก็ประมาณหนึ่งมันไม่ได้แบบไม่มีว่างเลยอะไรคือหรือแบบมีแล้วมันก็ปิด
อันนี้มันมันก็เหมือนกับมันพอดีอะมันเป็นคำตอบที่พอดีเออเขาก็ตอบฉลาดว่ะ
แค่คำตอบก็ฉลาดแล้วอะ เรียนรู้กันนานไหม
นานก็คุยกันตั้งแต่คุยกันปุ๊บอันจำได้เลยอันพูดตลอดเลยว่าไม่รีบ
คุยจนกว่าจะสบายใจและมั่นใจ ก็เราพูดไม่รีบอย่างนี้แหละ
ทางฝ่ายหญิงเขาก็เลยไม่บอกใครไงไม่รีบไง แต่หลังๆมันก็นานไป
หลังๆพูดว่ารีบแล้วล่ะแต่ตอนแรกแรกแรกบอกไม่รีบหลังๆบอกเฮ้ยรีบแล้ว
ดวงชะตานี้เนี่ย ความรู้สึกในความที่จะเป็นคนรักเนี่ย มันมีตั้งแต่แรกที่ใส่ใจแล้ว
แล้วมันก็ผูกพันและยิ่งได้สื่อสารกันแป๊บเนี่ยมันไปไกลแล้ว
แต่ในเรื่องของจริงของชีวิตเรื่องจริงของชีวิตก็คือ
เรื่องนิสัยอัธยาศัยกิจวัตรต่างมันต้องเรียนรู้ระยะหนึ่ง
กี่ปีพี่อัน คบกันเนี่ยเรียนรู้กันเนี่ย อ่า

โอ้โห เสียเวลามาก
เสียเวลามากเสียเวลาจริงป่านนี้เราน่าจะมีลูกกันโตๆไปแล้ว
ใคร โรแมนติก กว่าใคร ใครโรแมนติกกว่ากัน อาจจะต้อง คุยกับเขาอยู่อะไรนะครับ

เพียงแต่เขาแบบเขาจะเป็นคน
ไม่ฉันไม่โรแมนติกไม่ฉันไม่ชอบ เซอร์ไพรส์ อ๋อเหรอ อ๋อเหร

เจอกันบ่อยไหมคะในระหว่างที่คบกัน

บ่อยนะฮะบ่อยบ่อยมากก็คือเขาอยู่พัทยา
แต่เราแหมพัทยามาเร็วกว่ารถติด

ใช่ครับ คือเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปี

มันเป็นจุดที่น่าจะเกือบเลิกหรือมีเรื่องรุนแรง

ที่กลับมาทำให้ได้รักกันมากขึ้น

เหมือนจะต้องเลิกเด็ดขาดแล้วแต่มันเหมือนกับมีแรงเหวี่ยง

อันนี้ยอมรับว่าจริงด้วยใช่ไหม จริงจริงคือ

แต่จริงๆอ่านว่ามันมากกว่านั้น แต่มันมี
เลิกย่อยกับเลิกใหญ่ คือเลิกย่อยคือเหมือนกับโกรธกัน

แต่มันเป็นอาการแบบนอนตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ
คิดถึงว่าอย่างเงี้ยแต่ไอตอนที่เลิกใหญ่เนี่ยคือแบบ

คือเรื่องไม่ไปต่อ

ซึ่งสามปีที่แล้วเกิดเกิดจะไม่ไปต่อกัน เขาไม่ confirm เขาไม่

เขาคือไม่พูดอะไรเลยพี่
ซึ่งเรารู้สึกว่า ไม่มีทาง อ่านไม่ออก คาราคาซัง

อธิบายให้มีทางเลือกให้
ทุกสิ่งเรายังไม่สามารถ

เลิกเพื่อเขาจะได้อะงั้นไปต่อกันไม่เคยนะ
อันนั้นเด็กไป เฮ้ยเลิกก็เลิกถ้าไม่
ก็ไม่เสียเวลานะเราไปหาคนอื่น

มายอมรับความจริงกันแบบสติ

และอะไรที่ทำให้กลับมาเจอกัน กลับมาคุย
กันไม่พ้นอะ มันหนีกันไม่พ้นเลื่อน
มันอยู่ในชีวิตของกันและกันเยอะมาก

แล้วคนนี้อยากแต่งงานด้วยรู้สึกแบบนั้นไหม?

แต่จำได้ว่าคืนแรกที่ส่งไปถามเขา
ส่งบีบีก่อน เสร็จปุ๊บโทรเลย เออเออเออ
คืนนั้นครั้งแรกที่โทรเลยเนี่ย
คุยกันประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมง

คุยยาวมากถึงตีสามตีสี่
แล้วตอนแรกเราเรา รู้สึกว่า เขา เธอ คุยอะไรกันเนาะ
คุยเก่งมาก เขาคุยเก่งมากแล้วเออ

มันรู้เรื่องกันหมดเลยอะ มัน เออ

มันก็มีความคลิกกันไปตั้งแต่ตรงนั้น
แต่งงานกับเขาหลายครั้งแต่โดนปฏิเสธตลอด
คือมันไม่เชิงขอไม่ได้แบบคุกเข่า

ว่าแบบเอาไง คุยกันเรื่องนี้ยัง
เขาก็จะเอิงเอยทิ้งน้อยอะ
อะไรไปออกทุ่ง วนไปออกอ่าวไทยไปต่อไม่อะไรย้วยไปเรื่อย
ไปเรื่อยเปื่อยจับความไม่ได้ทุกครั้ง

คล้ายเหมือนเหมือนกับวนไปเรื่อยแล้ว

เราก็มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเข้าใจได้จริงพี่
ที่สุดก็เป็นก็เป็นงานแต่งขึ้นมาได้

คือทุกครั้งที่เลิกปุ๊บเราก็

เราก็อะงั้นปฏิเสธงั้นเราก็ไป
แต่เราก็รู้สึกว่าพอเราไปเขาก็ไม่ยอมให้ไป

การเลิกไม่ได้เราไม่ต้องขออนุญาต

เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะเลิกกับคนคนนี้ไม่ต้องขออนุญาต
ตอนที่อันจะเลิกกับเขาอันก็ไม่รู้สึกว่าอันต้องขออนุญาต

ก็บอกเขาว่าบายไปละ
เพราะฉะนั้นคำที่บอกว่าเขาไม่ยอมให้ไปไม่มีอยู่จริง

มันก็มีการยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่

ถ้าคุณจะไม่แต่งงานเพราะคุณไม่รักเรา

แต่เขาไม่อยากให้เราไปอย่างที่เรารู้สึกว่าเขารักเราอะ
มันเป็นความรู้สึกว่าเขารักเรา อืม
มันก็เลยวนกันไปวนกันมาวนกันไปวนมา
ด้วยพื้นฐานลึกๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขารักเราอะ

คือแบบไม่อีกแล้ว

ครั้งนี้เลิกจริงฟันทงทุกอย่างที่เป็นจริงเป็นจัง

แล้ว คือถ้าเป็นเด็กหน่อยคงบล็อก

เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องงี่เง่าพวกนั้นไร้สาระ

แล้วก็หายกันไปประมาณสัก หก เดือน

แต่ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเขาพยายามง้อมาก

ซึ่งเราไม่แม้แต่จะรับฟังทั้งสิ้นแล้ว

เราโหดอะเราไม่รับไม่ตอบลบอ่า

เฮ้ยฉันง้อจนฉันไม่รู้จะง้อยังไงแล้วนะเธอไม่คิดจะง้อเลยเหรอเราก็ส่งกลับไปแบบ ง้อทำไม
ถ้า you ไม่มี solution อะไรใหม่ ๆ เขาก็ส่งออกมาในวันหนึ่งว่า แล้วคิดว่าที่ง้อ
อยู่เนี่ย ฉันไม่ได้คิดอะไรมาแล้วเหรอ
เราก็เลยแบบอ้าวเหรอคิด

ฉันจะทำอย่างนี้ได้ ยังไง แปลว่าปลายทางเขาเปลี่ยน
งั้นมาคุยกัน อืม เออ

ส่งเขากลับบ้านปุ๊บก็ส่งไลน์ไปถาม ขอแต่งงานทางไลน์ โอ้หลังจากเคลียร์กันคืนนั้น ใช่ เขาก็ตอบว่า เออเออ Say

หมายว่าสองคนมีความพร้อมและมีความตั้งใจ

อันก็บอกเขาบอกว่าถ้ามีได้ก็มี
อยากมี ทั้ง คู่นะอยากมีทั้งคู่ แต่ถ้าถ้า ไม่มี
แต่ถ้ามันจะไม่มีด้วยเหตุผลใด

แม้จะมีปัญหาเรื่องความรักมายาวนาน
แต่ก็จะดีขึ้นภายในต้นปีนี้

จะแต่งงานก็ได้จะมีความรักที่ดีขึ้นก็ได้

ตั้งแต่ประมาณกลางปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคือปีที่แล้ว

คือ๑ปีครึ่งปีนั่นมีโอกาสจังหวะที่๑
จังหวัดที่สองประมาณเดือนเมษา

ราศีกันราศีมีนมีโอกาสจะ

และคบหาสมาคมหรือได้เจอใคร

ทั้งกันทั้งมีนนี่คือจังหวะ
ของชาวราศีกันและราศีมีนที่เป็นรอบสุดท้าย

ราศีตุลกับราศีเมษ
มกราคมถึงเดือนมีนาคม
เดือนกันยายนจนถึงปลายปี

สำหรับเมษและตุลฟันธง
มีข่าวว่าพี่เป็นเกย์มา ตลอด แล้วพี่จะไปแต่งงาน อือฮึอือฮึ

อืม ข่าวเรื่องแต่งงานมันดังมากอะตอนนั้นนะอันโทรหาเขา
คำแรกที่เขาถามอันคือเธอโอเคหรือเปล่า
อันรู้สึกว่าคำถามนี้ดีมากเลยสำหรับเรา
มันเป็นการบอกให้รู้ว่าเขาโอเคด้วย